ไปดูความหวังกันดีกว่านะคะเป็นเรื่องของตัวเลขที่เกริ่นกันไป
หลายจังหวัดไปเสาะหาเรื่องของตัวลงตัวเลขกันเยอะเลย

ไปดูกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะเขาไปกันที่นาตึก
เป็นอาคารโบราณร้างไปส่องตัวเลขกันที่นี่
เพราะว่ามีคนเนี่ยได้โชคจากที่นี่ไปกว่าสิบงวดติดกันเลยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีค่ะเขาไปดูกันที่จอมปลวกเซียนพญานาค

แต่ละที่ทำไมแบบศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้น
ตรง คุณใช้คำนี้เลยเหรอ?
เออทำไมให้ตรงขนาดนั้น เป็นความบังเอิญด้วยอะไร
เนี่ยค่ะชาวบ้านมากันเต็มเลยนะคะเมื่อคืนนี้
เป็นบรรยากาศบริเวณจอมปลวกรูปร่างคล้ายเสียญพญานาค
อยู่ภายในสวนปามพื้นที่ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
คืนวานนี้คึกคักเป็นอย่างมากชาวบ้านแห่มาไหว้ขอโชคลาภแล้วก็แก้บน
หลังจากมีผู้ได้รับโชคถูกรางวัลมาแล้วสามงวดติดติดกันเลยค่ะ
สำหรับตัวเลขที่ชาวบ้านตีกันเป็นเลขเด็ดในงวดนี้นะคะ
โอ้โหหลากหลายเลยคุณผู้ชมนะคะบอกเลขได้ไหม ได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแปดห้าศูนย์สามหกอะไรประมาณนี้ค่ะตัวเลขบอก
เกือบครบแล้ว เออ นะคะเขาบอกว่าตัวเลขแบบเหล่านี้
มันได้รับความสนใจอย่างมากเลย ก็เลยทำให้ ลอตเตอรี่ที่ขายบริเวณนั้นน่ะเออเออเออ
เกลี้ยงแผงเลย แต่ที่บอกมามันก็มีไปตรงกันอีกกับหลายที่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเนี่ยมีแปดมีสามอะไรเนี่ยนะ อืมอ่าผมพาไปต่อครับ แน่คุณเนี่ย
ที่บริเวณนาตึกโบราณสถานเก่าแก่อายุเกือบหนึ่งร้อยปี
ในสวนลำไยของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ชาวบ้านก็ไปจากทั่วทุกสารทิศเลยนะฮะหลั่งไหลไปขอโชคลาภ
แล้วก็ขอเลขเด็ดกันทั้งวันนะครับ
เมื่อวานตอนค่ำหน่อยเนี่ยคือมีคนที่เขาถูกรางวัลเป็นแสนบาท
เมื่องวดที่ผ่านมาเนอะจ้างคณะสิงโตแล้วก็มังกรเล่นไฟ
สิทธิ์หลวงพ่อแก่นจันทร์วัดช่องลมไปแสดงเพื่อแก้บน
ส่วนเจ้าของตลาดสดย่านพุทธมนตรที่นครปฐมก็นำข้าวขาวหมู
ข้าวเหนียวทุเรียนรวมทั้งเงินสดไปร่วมทำบุญสร้างโรงทานด้วย
เพราะว่าได้โชคได้ลาบจากที่นี่ไปนะครับ
สำหรับเลขเด็ดที่ชาวบ้านเขาไปแล้วก็ไปเห็นไปเจอ
เลขปีก่อสร้างนาตึกก็คือปีสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า
แต่คนจะเลขท้ายสองตัวเลขหน้าสามตัว
เลขท้ายสามตัวก็แล้วแต่จะคิดเอาเอง

เพราะว่านับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าชาวบ้านเขาถูกรางวัลมากับที่นี่สิบงวดแล้วนะ
เลขอะไรบ้าง อ๋อ สองสี่หกห้า แต่เขาคงได้เลขอื่นด้วยแหละผมว่าคงไม่ใช่แค่เลขนี้เลขเดียวนะเขาก็บอกเขาถูกมาสิบงวด ก็ขอให้โชคดีกันไปนะครับ แล้วเป็นความโชคดี
เป็นเรื่องของบุญของกรรมอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ

วัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะก็ในวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
เป็นวันครบรอบการจักรไปของราชินีลูกทุ่ง
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีละ
การเสียชีวิตคือคุณพุ่มพวงเนี่ยเสียชีวิต สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
บรรยากาศคึกคักตลอดทั้งวันเลย
คือตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันนี้นะ
คักตลอดทั้งวันทุกวันด้วย
มีแฟนเพลงเอาดอกกุหลาบสีแดงไปไหว้
แล้วก็ไปขอโชคขอลาบจากหุ่นคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
มีทั้งหมดสิบหุ่นด้วยกันภายในบริเวณวัด
นอกจากนี้เสี่ยงเซียมซีกันจำนวนมาก
เสี่ยงเซียมซีเนี่ยไม่ได้เอา
ไม่ได้เอาเลขไปอ่านเป็นดวงอะไรใช่ไหมแต่เอาอะไร เอามาตี
เอามาตีเอามาตีเป็นเลขนะ
นอกจากนี้แฟนเพลงยังเชื่อว่าในช่วงกลางคืน
อดีตราชินีลูกทุ่งมักจะให้โชคลาภได้อย่างแม่นยำด้วย
ก็เลยนิยมไปไหว้ในช่วงเวลากลางคืน
แต่เขามีพิธีเมื่อวันก่อนที่ลูกชายเข้าไปกับคุณพ่อเนอะ
ไปเสี่ยงเขาได้มา๓อันก็คือได้แปดได้๑ได้๓
ค่ะเออเห็นไหมผมบอกแล้วมันไปตรงกันกับบางที่
อันนี้กลายเป็นเลขดังที่ชาวบ้านเขาไปซื้อแบบเกลี้ยงแผงเหมือนกัน

คุณพุ่มพวงเสียชีวิตวันที่สิบสามด้วยนะ นั่นไงเออมันก็ไม่ตรงกัน มันตรงกัน ตอนอายุ
สามสิบเอ็ด ปีด้วยนะ อืมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณเนี่ยเนี่ย อันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็จะติดตามนะตัวเลขก็จะตรง เราพูดข้อเท็จจริงกันทั้งนั้นเลย
แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณา อ่า
ทีนี้มาสำรวจแผงสลากลอตเตอรี่ลอตเตอรี่กันหน่อยนะฮะอันนี้จะพาไปที่ชัยนาทคุณผู้ชมดูสิ
เขาไปมุงดูกันแบบนี้ค่ะตลอดทั้งวันเลย

เป็นแหล่งขายสลากินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่
ชาวบ้านเซียนหวยทยอยไปซื้อสลากกันต่อเนื่อง

โดยเลขที่ขายดีก็คือเลขเกี่ยวกับราชินีเพลง

เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดก็คือ สี่ สิงหาคม สองพัน
วันที่เสียชีวิตก็คือ สิบสาม มิถุนายน สองพัน
ตอนเสียชีวิตนะคะอายุตอนนั้นเนี่ย สามสิบถึงสามสิบ
แล้วก็เลขอายุจนถึงปัจจุบัน
หากยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้รวมแล้วก็ห้าสิบแปดปีนะคะ นั่นไง
แล้วก็เลขที่น้องเพชรลูกชายอย่างที่บอกไป

เห็นไหมเห็นไหม เออมันตรง เห็นไหมคะ
แล้วเลขตอนนี้เขาบอกว่าเกลี้ยงแผงหมดแล้ว
นะฮะก็ดูไว้คุณผู้ชมแต่อย่าไปอะไรกันมากอะนะ
เป็นเรื่องของความเชื่อกันไปนะครับ
ส่วนที่เกริ่นเอาไว้ไปดูเรื่องของเต่าแสนรู้ให้โชคกันบ้าง
เต่าแก้มแดงสองตัวนี่ไหว้แก้มแดงโผล่น้ำมาแบบนี้นะฮะ
อยู่ใน บ่อน้ำที่สำนักสงฆ์พรมรังศรีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ชาวบ้านเขาบอกว่าเต่าคู่นี้นะมักจะให้โชคให้ลาบแก่คนที่ไปทำบุญ
ก็แก้มมันแดงจริงดูสิมีชาวบ้านถูกรางวัลกันเกือบทุกงวดครับ
นางเพ็ญแขอยู่ดีอายุห้าสิบแปดปีหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าเจ๊ป้อมเนี่ย
เจ๊ป้อมลูกชิ้นหมูจัมโบ้เนี่ยนะแล้วก็นางนิธนันศรีอิ่นแก้วอายุห้าสิบสามปี
เป็นผู้ช่วยผู้ดูแลสำนักสงฆ์ให้อาหารเจ้าแก้มแดงก็บอกว่า
เต่าแก้มแดงสองตัวนี้เป็นเต่าสายพันธุ์ญี่ปุ่น
อาศัยอยู่ในบ่อน้ำนี้มานานกว่าแปดปี
นิสัยมันแสนรู้แล้วก็เชื่องมาก

ดองเต่ามันเนี่ยมีตัวเลขปรากฏขึ้นชัดเจน
แล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนด้วย

มองดูเออมันเปลี่ยนเอาเดี๋ยว๓เอ๊ะเดี๋ยว

แก้มแดงหรือว่ามันเป็น
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ มันอาจจะมีตะไคร่เกาะเนอะ

คือเย็นเมื่อวานนี้กู้ภัยเข้าไปจับตัวเงินตัวทองมาได้หนึ่งตัว
ตัวใหญ่มากนะตัวนี้เขาแอบเข้าไปกินไก่ชาวบ้านนะคะ

เดี๋ยวไปส่อง อะไรคะนะ ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ ก็ไปช่วย ไปช่วยด้วยแล้วก็ไปส่องด้วยเนี่ยนะคะ
ตัวเงินตัวทองตัวนี้เอาบอกความยาวของเขาก่อนสองเมตรน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะจับเขาไว้ได้เพราะว่าเขาตัวค่อนข้างใหญ่เนี่ยนะคะ
จากนั้นชาวบ้านค่ะก็ไปมุงดูไปส่องหาตัวเลขที่หลังเขาเนี่ยนะ
ตีเลขไปต่างนานาเพราะชื่อของเขาไงคะ
ตัวเงินตัวทอง หวังว่าจะนำโชคลาภมาให้อู้สัตว์ประหลาดอะไรช่วงนี้โผล่มาก็โดนหมดเลยนะคะ

ย้ำนะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เราไม่ได้ให้แบบมอมเมา อะไร แต่ก็นำ เสนอให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ งมงายอะไร ค่ะ

เชื่อว่าคุณผู้ชมร้อยละเก้าสิบยิ้มดูข่าวนี้แล้วยิ้ม